มีใครเคยพบเห็นคนที่มีอาการแบบนี้ไหมคะที่สมุทรสาครค่ะมีน้องเป็นเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบ ครับ
คือเขาบอกว่าน้องมีอาการประหลาดคืออยู่ก็ชักเกร็ง
ชักเกร็งเนี่ยไม่เท่าไหร่เขาตบหน้าตัวเองด้วย
พาไปหาหมอแล้วเขาบอกว่ารักษายังไงก็ไม่หาย
ครอบครัวเลยบอกว่าหมอปลามาดูให้ทีได้ไหม
ไม่แน่ใจจริงเลยว่ามันเป็นอาการแบบไหนยังไงกันแน่
เนี่ยคุณผู้ชมคือน้องเหมือนจะแบบเกรงกระตุกนิดนึง

จนคุณครูต้องบอกว่าอุ๊ยใจเย็นลูกใจเย็น

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยที่บ้านของน้อง
อยู่ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เจอแม่น้องคุณแม่เนี่ยเอารูปพญานาคกับครุฑ
ให้พี่ติดูก่อนเลย พี่ติบอกเออรูปนี้มันคือรูปอะไรครับคุณแม่ ครับ เออ
แม่บอกน้องวาด น้องวาดพญานาค
นี่นะฮะน้องวาดเองแล้วก็วาดรูปครุฑ
คือจริงแล้วเนี่ยน้องเป็นเด็กปกติเลย
ร่าเริงเรียนเก่งจนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อยู่อยู่ก็หันมาชอบวาดรูปพญานาคถามเกี่ยวกับพญานาค
แล้วก็เมนเผาศพ แล้วหลังจากนั้นนะควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตบหน้าตัวเองไปหาหมอหมอบอกว่า
น้องอะมีพัฒนาการช้า คือต้องให้แม่เนี่ย
ให้เวลาอยู่กับลูกเยอะแม่ก็พยายามแล้วแต่น้องก็ยังไม่หาย
ก็พาไปทำพิธีเรียกขวัญขอขมากับเพื่อนที่นับถือพญานาค
เพราะว่าเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นลูกวาดแต่รูปพญานาค แล้วเธอบอกว่า เธอเห็น
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นในฝันเห็นในนิมิตหรือยังไงนะคะ
แต่แม่ของน้องบอกเห็นพญานาคพุ่งขึ้นมาจากน้ำ
แผ่เสียนเจ็ดเสียนครอบหลังคาบ้านเพื่อน พอทำพิธีขอขมาเสร็จ
บอกลูกชายอาการดีขึ้น แต่แล้วสามกุมภาพันธ์
อาการกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเธอก็พาไปหาหมอ
หมอก็ให้ยามากินน้องก็ยังไม่หายก็ปรึกษาเพื่อนอีก
เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยนะที่ลูกเป็นแบบนี้เพราะไปวาดรูปพญาครุฑ
ที่ไม่ถูกกับพญานาค ก็เลยไม่หายและอาการหนักขึ้น
เธอบอกจนปัญญาแล้วค่ะหมอปลามาช่วยที
คือสรุปแล้วยังไงพญานาคมาแฝงในร่างลูก
ทำให้ลูกป่วยเหรอหรืออะไรยังไงกันแน่ เป็นของแฝงหรือเปล่าเพราะลูกเราเราชอบไปทักท้วงสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะชอบถามชอบอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับพยงพญานาคอะไรอย่างนี้บ้างเออเขามาจากไหนเขาเป็นยังไงแล้วเราก็ไม่
พาลูกไป รับขวัญ รับขวัญดิเพื่อเราผิดพลาดอะไรที่ว่า เราทำผิดพลาดไปแบบ
เออขอขมาเขาเออขอขมากรรมเขาว่าเออเรา ที่เราลูกเราอะวาดแบบเนี้ย
แล้วมาทำโทษลูกเราหรือเปล่าเราคิดอย่างนี้
ได้คุยกับน้องด้วยนะคะน้องก็เล่าให้พี่ติฟังบอกว่า
ที่เขาวาดรูปพญานาคเขาชอบ เขาชอบเป็นความชอบส่วนตัวเขาก็เลยวาด
ส่วนเวลาที่มีอาการชักเกร็งและตบหน้าตัวเองเนี่ยน้องบอกว่ามันรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้
พยายามฝืนแล้วแต่สู้ไม่ไหว
คือพี่ติบอกว่าบางจังหวะที่คุยคุยอยู่น้องก็มีจังหวะกระตุกแล้วก็ตบหน้าตัวเองเหมือนกัน
คือทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความมาเหมือนกันนะคะบอกว่า
จริงอยากให้คุณแม่พาน้องไปเช็คเรื่องของระบบประสาท
เรื่องการสั่งการต่างเพราะบางทีมันมีโรคเหมือนโรคชักกระตุกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็หลายครั้งบางทีเนี่ย
ไปหาหมอแค่ครั้งเดียวหรือว่ากินยาไปแค่วันสองวันหรืออะไรแบบนี้
มันอาจจะยังไม่หายทันทีบางโรคมันอาจจะต้องใช้เวลาระยะยาวหรืออะไรแบบนี้
หลายคนก็เลยบอกว่าเออคุณแม่ลองพาน้องไปตรวจอย่างละเอียดดีไหม
แต่ในเมื่อคุณแม่ร้องหาหมอปลามาใช่ไหม

ก็ไปที่บ้านของน้องเลยนะคะ
พอไปถึงปุ๊บหมอปลาก็เข้าไปคุยกับน้องก่อนเลย
น้องก็มีอาการเดิมนี่แหละค่ะคือบางทีอยู่ก็ชักกระตุกขึ้นมาแล้วก็ตบหน้าตัวเอง
ซึ่งคุณแม่ก็เอารูปพญานาคพญาครุฑมาให้หมอปลาดู

คือที่ชอบวาดเพราะว่าเห็นเพื่อนวาดเลยวาดตาม
ส่วนรูปที่คล้ายพญาครุฑน้องบอกว่าน้องไม่ได้วาดครุฑ
น้องวาดทศกัณฐ์ อ๋อเหรอ

วรรณคดีวรรณกรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่
น้องอาจจะเห็นไหมมีจังหวะน้องตบหน้าตัวเองแล้ว
น้องบอกตอนนี้น้องเครียดแล้วก็ทรมานมาก

เด็กเจ็ดขวบพูดประโยคนี้ออกมาเลยค่ะ
คือแม่บอกว่าที่ผ่านมาก็พาไปหาหมอโรงพยาบาลมาก่อนแล้ว
หาพระก่อนแล้วมันไม่หายสักที
หมอปลาก็เลยถามว่าน้องมีอาการเลื้อยหรือว่าบิดตัวไหม
แม่บอกไม่เลื้อยนะแต่เห็นบอกว่าปวดหลัง

พญานาคพญาครุฑไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แต่น้องอาจจะไปเหยียบของเส้นไหว้
หรือไปหยิบอะไรที่ทำให้วิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายมาแฝงตัวในร่างน้อง
หลังจากนี้หมอปลาบอกว่าให้น้องมาอยู่กับหมอปลาที่บ้าน
เดี๋ยวหมอปลาจะเอาไปรักษาสิบวันเชื่อว่าน้องจะหาย
ใช่พี่ คือบางทีอะของที่เขาเส้นไหว้วางไว้อะแล้วเด็กไปเหยียบอะ
อยากตาย ไม่อยากเป็นลูก

เครียดไหมครับตอนนี้เครียดเพราะว่า
ไม่รู้ สิบวันสิบวัน

อยู่กับผมยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นอย่างหมอปลาพูดขอบคุณมาก
หายพี่ไม่ต้องกังวลผมเจอมาหนักกว่านี้
คนเป็นแม่นะคะเห็นลูกเป็นแบบนี้ก็ใจสลายเลยค่ะ
แม่บอกว่าแม่เชื่อว่ามันมาจากศัยศาสตร์
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีแผนแพทย์แผนปัจจุบันคนไหน
ที่สามารถรักษาน้องได้แม่ยินดีพาไปเลย
คือตอนนี้แม่บอกทางไหนก็ได้ขอให้ลูกแม่หายเถอะ
แม่บอกแม่ตั้งใจจะบวชให้เลยถ้าลูกหายนะคะ

ก็เต็มใจแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยค่ะ
โล่งใจเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วใช่
เป็นเคสที่หมอปลาเคยเจอ แล้วใช่
แล้วเราก็จะไปทางนี้ก็เต็มใจไปค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ยืนยันเชื่อเลยว่าลูกน่าจะไปลบหลู่
หรือไปทำอะไรที่ไม่ดีแต่ไม่ได้ตั้งใจมาใช่ไหมใช่
ใช่เพราะเด็กเป็นเด็กช่างตักช่างถาม
บางอย่างเราตอบได้บางอย่างเราตอบไม่ได้
แล้วเขาก็มาคิดเองจินตนาการเอง
ถ้าเป็นอย่างหมอปลาว่าเนี่ยขอบพระคุณมากเลย

ส่งข้อมูลกันมาเยอะมากเขาบอกว่าโรคที่น้องเป็น
มันเรียกว่าโรคทูเร็ดซินโดรมในเด็ก
ซึ่งข้อมูลที่คุณผู้ชมส่งมาเนี่ย
ตรงกับที่หมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์

พฤติกรรมที่เด็กมีอาการเกร็งกระตุกกล้ามเนื้อ
จะพบได้ในเด็กที่มีปัญหาในระบบประสาทและกล้ามเนื้อ

โรคลมชักโรคฮันติงตันโรคสมองอักเสบ

เดี๋ยวลองฟังคุณหมอหมูพูดหน่อยนะคะ
น้องมีอาการเกร็งกระตุกกล้ามเนื้อจนทำให้มือมากระทบบริเวณใบหน้า
โดยไม่ได้เป็นลักษณะของการเจตนาทำร้ายตนเอง
ซึ่งอาการดังกล่าวมักพบได้ในเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทและกล้ามเนื้อ
เช่นโรคลมชักโรคทูเรตโรคฮันนิงตันและโรคสมองอักเสบ
ดังนั้นจึงอยากให้น้องได้มีโอกาสไปพบแพทย์
เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกวิธีนะครับ
เขาบอกว่าโรคทูเรตเนี่ยจะเกิดในเด็กผู้ชายมากกว่าผู้หญิงสามต่อสี่เลยนะคะ
แล้วมักจะเกิดในเด็กที่อายุก่อนถึงสิบขวบ
แต่พอโตขึ้นอาการจะดีขึ้นก็เป็นโรคทางระบบประสาท
คือจะมีลักษณะบางทีแบบเกร็งกระตุกแขนกระตุกขากระตุกตา
ขยิบตาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่งเสียงอืออาไม่เป็นคำโดยไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะ
อย่างที่คุณแม่บอกเนาะถ้ามีคุณหมอคนไหนแบบช่วยได้
หรือคุณแม่พาไปหาคุณหมอทางด้านระบบประสาทอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน